คุณผู้ชมแต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
มีสามีภรรยาคู่นึงเขาก็ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านที่เชียงใหม่
มีรถกระบะสีดำจอดอยู่หน้าร้านเขามีคนจอดแล้วก็ไปกิน
จู่เนี่ยมีกระบะอีกคันหนึ่งไปชนกระบะที่จอดอยู่แล้ว
ค่ะ ดูนะฮะเดี๋ยวทางขวาครับ
แล้วหม้อก๋วยเตี๋ยวร้อน
น้ำมันลวกผู้หญิงแล้วเนี่ยลุกขึ้นมาแฟนเขาต้องกอด

คือแต่มันเดชาบุญเขาทั้งสองคนรอดชี
แล้วคุณเห็นไหมที่ล้มอยู่คืออะไร ถัง แก๊ส เขาต้อง รีบปิด วาล์วอะ เออถัง แก๊สถังแก๊สนะคือรถที่เข้ามาเนี่ยเป็นรถที่จอดอยู่เฉยๆ อ่าแต่มีรถอีกคันหนึ่งมากระแทกคันนี้ก็เลยกระเด้งเข้ามาโดนร้านก๋วยเตี๋ยว ดีไม่ ระเบิด คันสีดำนี่ใช่ไหม อ๋อ
คนนี้กำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้ากระบะสีดำ

ร้านกับแฟนสาวถูกชนกระเด็นนะฮะน้ำในหม้อต้มลวกเส้นร้อนร้อนเนี่ย
สาดใส่ทั้งสองคนบาดเจ็บเข้าของกระจัดกระจายผู้หญิงเนี่ย
โดนกระแทกที่สะโพกก็บาดเจ็บด้วยนะจากนั้นก็ลุกขึ้นมา
กอดกันเพราะตกใจมากเคราะห์ดีรอดชีวิตนะฮะ
ส่วนลูกค้าก็หนีกันไปตกใจนะฮะก็ตรงก๋วยเตี๋ยวไม่กินแล้ว
แต่ก็ปลอดภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่เก้าธันวาคม
ค่ะ นะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
มีรถกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนงองูททหาร
เก้าสามเจ็ดห้า เชียงใหม่นะฮะได้รับความเสียหาย
ล้อหน้าล้อหลังด้านขวารวมไปถึงรถกระบะสีดำ
เป็นโตโยต้าที่จอดอยู่แวะกินก๋วยเตี๋ยวก็เสียหายตามไปด้วย
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าคุณแชมป์คุณ
ทิติพันธ์คันนาพิสิทธิ์กุลนะฮะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีลูกค้าขับกระบะโตโยต้าเนี่ยไปจอด ลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาก็ทำให้อยู่
กำลังทำให้จู่มีฟอร์ดสีดำอีกคันนึงขับมาจากไหนก็ไม่ทราบ
พุ่งชนกระบาดที่จอดอยู่ทำให้กระบาดโตโยต้าเนี่ยพุ่งไปชนกับร้านของเขา
พังยับเยินแฟนเขาตัวเขาก็บาดเจ็บจากการถูกกระแทกนะฮะ
แล้วก็มีการไปสอบปากคำกระบะฟอร์ดคนขับกระบะฟอร์ดบอกว่าโอ้โห
ผมขอโทษผมผมหลับในเออผมขับมาจะกลับบ้านนะ
จะไปที่อำเภอดอยเต่าแต่ว่าหลับในซะก่อนสุดท้ายก็โดนแจ้งข้อหาไปนะฮะ
ก็คือขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สินนะ
เขาก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่ไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะครับ